คุณผู้ชมไปกินอาหารเหนือลำกันดีกว่าเจ้า
ร้านนี้คือดีมากคุณดูบรรยากาศก่อน
เป็นร้านอาหารชื่อดังเลยวิวสวยด้วย
มีขันโตกอาหารชนเผ่าอาขาสุดดั้งเดิมเอาไว้บริการลูกค้า
ซึ่งเป็นอาหารเด่นที่จะต้องมีเอาไว้กินทุกบ้าน
หรือว่าพวกแบบว่าพิธีกรรมพิธีกรรมพิธีต่างของชาวอาขาเนี่ย

ก็จัดเอาไว้สี่รายการก็คือมีน้ำพริกถั่วยำผักกาดลาบอาขาผัดรากชูต้มหัวไชเท้าพื้นบ้าน
อันนี้คือแต่ละเมนูแบบบอกเลยว่าเขาจะนิยมใส่รากผักรากชูรากผักชูลงไป
อันนี้ผักชูอันนี้ฉันเคยไปถามเขาเขามีจริง

เขามีแล้วเขาก็จะนิยมใส่ตัวรากผักชูลงไปในเมนูอาหารของเขา
เพื่อให้รสชาติมันกลมแบบมันจะมีความแบบนัว
ซึ่งทางร้านเนี่ยเขาพิถีพิถันในเรื่องของความสะอาดมาก
เพราะว่าผักที่เอามาทำเนี่ยก็จะต้องเป็นผักที่ปลอดสารพิษ
นี่น้ำพริก อันนี้น้ำพริกถั่วของเขาเห็นไหม ชนะที่ใส่มา
น่าทานไหมล่ะสำหรับใครที่มีโอกาสขึ้นเหนือเนาะ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เชียงราย
คุณลองดูคุณลองแวะไปทานกันได้
เพราะว่านอกจากว่าเขาจะมีอาหารพื้นเมืองต่างแล้ว
เขาก็ยังมีกาแฟสดรสเข้มข้นหอมกลุ่น
สูตรของชาวดอยแม่สลอง

และจะบอกเลยใช่ว่ากาแฟทางเชียงรายเขาดังนะคะ
ลองไปชิมไปทานกันได้ติดต่อก็ได้
ได้มาแล้วก็ต้องไปบดใช่ไหมเอาเครื่องบดใช่ไหม

หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เออ
แล้วแต่ความชอบลองแวะเวียนไปชิมกันดู
บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยใช่